ให้กำลังใจครับเพื่อสุดท้ายนะครับแพ้ไม่ได้ยังต้องมีหนึ่ง คะแนนนะครับครับ
บุรีรำเดินทางไปเยือนซานเฟชเช่ฮิโรชิมาแชมป์เจลีกจากญี่ปุ่นนะครับ
ความพร้อมเป็นอย่างไรวันนี้เราเช็คกันอีกครั้งก่อนที่จะแข่งขันในช่วงบ่ายครับ
การเจอกันครั้งนี้คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบอกนะครับว่า
ตอนนี้มีผู้เล่น สองถึงสาม คนเนี่ยเริ่มไม่สบายเนื่องจากว่าอากาศมันหนาวครับ
อุณหภูมินั้นไม่ถึงสิบองศาเซลเซียสก็ต้องเช็คอาการจนถึงนาทีสุดท้าย
แต่ก็ย้ำทุกคนว่าแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บติดโทษแบน
หรือว่าป่วยกี่คนก็ตามลงสนามขอให้สู้เต็มที่
ยังเหลืออีกสี่นัดถือว่ายังมีลุ้นในการเข้ารอบครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับ
ต้องสู้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหัวใจถ้าไม่เป็นรองเนี่ยแล้วมีจังหวะเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ แล้วก็ ทำได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับฟุตบอลยังเหลืออีกสี่แมตช์นะครับ
ไม่ต้องคิดว่าจะไม่สู้นะครับ
ไม่ต้องคิดว่าจะถอดใจนะครับ
ทุกแมทสู้ขาดใจนะครับสำหรับบุรีรำ

ถ้ามีแต้มหนึ่งคะแนนก็ไปลุ้นกันต่อทั้งสองทีมแต่ถ้าเกิดว่าทีมใดทีมหนึ่งชนะนั้นแทบจะตัดอีกหนึ่งทีมออกจากสารระบบของการลุ้นในการเข้ารอบเลยครับ